ทีนี้มาดูที่เพชรชบุรีหน่อยค่ะคุณผู้ชมเกิดเหตุคนร้ายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มายิงพ่อค้าที่เพชรชบุรี
แล้วพอเขายิงเสร็จนะยังยืนดูอยู่ด้วย
หลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตำรวจเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็เห็นตอนที่ก่อเหตุเลย
นี่คือคนเจ็บที่โดนยิงนะคะตำรวจสพเมืองเพชรชบุรี
แล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบคนที่ถูกยิงเนี่ยคือนายอาณัทชัยภูลทิเวศอายุสามสิบแปดปี
ภูมิลำเนาเขาเป็นคนสมุทรประการแต่ว่ามาขายของอยู่ที่เพชรชบุรี
ซึ่งก็โดนยิงบริเวณหน้าร้านค้าใกล้กับตลาดนัดทุ่งลมที่อำเภอเมืองเพชรชบุรีนะคะ
ตัวคนเจ็บเนี่ยเขาเช่าหอพักอยู่ที่หอพักเฟื่องฟ้า

ทีนี้พอเกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แถวนั้นนี่แหละเห็นภาพเลย
ตอนที่ผู้ก่อเหตุยิงนายอนัทชัย

คนร้ายก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีมุ่งหน้าไปทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี
ส่วนคนเจ็บก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้า
อาการตอนนี้ของคนเจ็บปลอดภัยแล้วนี่ค่ะคุณผู้ชม
เป็นภาพขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตอนที่ยิงแล้วยิงเสร็จแล้วเนี่ยนะ
นายอนัทชัยเนี่ย ล้มลงไป
เนี่ยนะคะตัวคนก่อเหตุยังยืนดูอยู่เลยอะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะตัวคนเจ็บอาการก็ปลอดภัยแล้ว
แล้วต้องเขียนหนังสือให้การกับตำรวจค่ะ
พอเขียนหนังสือ เขียนด้วยลายมือเสร็จแล้ว
ตำรวจก็เลยทราบตัวคนก่อเหตุ
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐาน ต่างๆอยู่กับรถคันนี้นะครับ เป็นผู้
แล้วก็กำลังอยู่ในกระบวนการอยู่ในขั้นตอนของการขอสารจังหวัดเพชรชบุรี

บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยทะเลาะกับนายอาณัทชัยมาก่อนสองวัน
แล้วคืนนั้นเนี่ยคนร้ายก็มาซื้อของที่ร้านค้าตรงนี้แหละค่ะ
จังหวะนั้นเองนายอนัทชัยเดินเข้าไปซื้อของ
พอคนร้ายมองเห็น นายอนัทชัยเห็นเนี่ย
นายอนัทชัยก็เดินหันตัวกลับมา
คนร้ายเห็นพอดีเลยเอาอาวุธปืนยิงใส่นัดหนึ่ง
กระสุนเข้าที่บริเวณกระพุงแก้ม
แล้วก็ไปที่ทะลุไปที่กระพุงแก้มอีกด้านหนึ่ง

คนร้ายยืนดูสักพักหนึ่งหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์

ตำรวจบอกว่าถ้าเกิดสารอนุมัติหมายจับมาแล้ว
น่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วนี้
เพราะว่าตอนนี้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน
ประกบตัวไปที่บ้านพักไปที่บ้านญาติแล้ว
คาดว่าคนร้ายอาจจะหลบหนีไปอยู่บ้านญาติ

น่าจะจับตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้ทันทีเลยนะคะ